คุณผู้ชมคะเรื่องนี้กำลังถูกวิจารณ์
แต่คนที่ถูกวิจารณ์เขาบอกว่าเขาไม่สนเพราะว่ายิ่งคนด่าเขายิ่งขายได้
ยอดขายวันเป็นหมื่นพูดถึงร้านส้มตำอยู่ค่ะ ครับ
ที่บุรีรำค่ะขออนุญาตอ่านชื่อร้านนะคะชื่อนี้จริงค่ะ
ร้านนมโตตำป่า อยู่ที่อำเภอประคำ
คือก่อนหน้านี้คนก็พูดถึงกันแล้วนะคะเพราะว่าเจ้าของร้านก็คือน้องปุ๊กกี้อายุยี่สิบแปด
เขาใส่ชุดบิกินี่แล้วก็ถ่ายรูปหน้าร้านใช่ไหมคะก็โดนตำหนิไป
แต่ล่าสุดคือน้องเขาพาเพื่อนมาเพิ่มอีกคนนึงกลายเป็นภาพสองสาวเซ็กซี่
ถ่ายภาพหน้าร้านส้มตำจากคนเดียวกลายเป็นสองแล้ว
ร้านเขาก็เปิดเป็นเพลิงเล็กๆอะค่ะในหมู่บ้านดงใหญ่พัฒนาตำบลโคกมะม่วงอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์
แล้วภาพนี้ก็โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กแล้วมีข้อความว่าเปิดร้านจ้า
แซ่บทั้งแม่ค้าและเด็กเสิร์ฟ คนก็เลยโอ้โหเห็นก่อนหน้านี้บอกนอยไง ครับ
ที่โพสต์ภาพตัวเองคนเดียวนะคะแล้วคนก็ตำหนิต่อว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ตำรวจอะไรก็ไปเตือนว่าแต่งตัวไม่เหมาะสมไม่ควรขายของตอนแรกบอกน้อย
ไม่กล้าขายแล้วแต่สุดท้ายคือเธอก็ตัดสินใจขายต่อแล้วก็มีเพื่อนมาเพิ่มอีกคนนึง
อายุยี่สิบแปดนะค่ะนี่ฮะแต่ว่าวันที่ขายจริงเธอแต่งตัวอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ เธอบอกว่าไอ้ที่แต่งแบบนั้นน่ะคือแต่งลงเฟซเท่านั้นอืมอ่า
เพื่อถ่ายภาพลงเฟซบุ๊กออนไลน์ ทีนี้เธอบอกว่า อย่างเงี้ย
คอมเมนต์ที่แรกต่อว่าต่อขานมาเยอะเนี่ยโดนถล่มแบบเละเลย แต่กลายเป็นว่าอีกมุมหนึ่งลูกค้าเนี่ย
อุดหนุนไม่ขาดสาย คือน้องปุ๊กกี้เนี่ยบอกว่าวันหนึ่งตอนนี้รับโทรศัพท์วันหนึ่งสามร้อยกว่าสายนะฮะ
ยอดขายตกแปดพันถึงหนึ่งหมื่นบาท ต่อวันนะ ค่ะ ต่อวันนะ
เธอบอกเธอไม่สนใจแล้วตอนนี้เอาเป็นว่าชวนเพื่อนมาถ่ายภาพถ่ายแบบแบบเซ็กซี่เป็นสองคน
แต่ยังยืนยันเหมือนเดิมก็คือแต่งตัวลักษณะแบบนั้นเพื่อโปรโมทลงเฟซเท่านั้นนะ
แต่ที่ร้านเนี่ยแต่งตัวแบบนี้ขวามือเสื้อยงเสื้อยืดแบบนี้
มิดชิดเรียบร้อยแต่โปรโมทลงเฟซน่ะมันจะเป็นอีกภาพหนึ่ง อ้าว ค่ะ
เหมาะไม่เหมาะอย่างไรก็ แล้วแต่ท่านจะพิจารณาแล้วกันฟังน้องเขาดูหน่อยแล้วกันนะฮะ
แต่งตัวแบบนี้ค่ะสวยสวยแบบนี้เลย สวยสวยแบบสุภาพสุภาพอย่างนี้นะคะ
เซ็กซี่นิดๆพอสามร้อยสายได้ค่ะ แล้วลูกค้าที่มาไกลสุดนี่คือจังหวัด หนองคายค่ะ
คือมาคือเดินทางมาทาน ใช่ค่ะข้ามข้ามวันข้ามคืนค่ะที่ที่เขามานะคะ
เขามานอนที่น่าจะโรงแรมในอำเภอหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะแล้วตอนเช้าก็มา
อันนี้มุมมองที่เธอสะท้อนมานะครับ อีกสักครู่กลับมาเดี๋ยวดูบ้านหลังนี้ที่ปทุมธานีหน่อยครับ ใช่ค่ะ